มาดูเรื่องของการค้นพบสัตว์ทะเลหน้าตาประหลาดในทะเลลึกใกล้ฮาวายกันบ้างนะครับ
โดยนักวิทยาศาสตร์ยืนยันแล้วว่าเป็นสัตว์สายพันธุ์ใหม่นะครับ
แล้วก็ขนานนามมันว่าหมึกแคสเปอร์
เนื่องจากหน้าตาของมันเหมือนกับผีน้อยแคสเปอร์ครับ
นี่ก็เป็นโฉมหน้าของหมึกแคสเปอร์หมึกสายพันธุ์ใหม่นะครับ
ที่มีลักษณะโปร่งแสงแล้วก็ยังดูคล้ายกับผีน้อยแคสเปอร์
น้อยน่ารักในการ์ตูนชื่อดังจนถูกตั้งชื่อเป็นชื่อเล่นให้เป็นหมึกแคสเปอร์นะครับ
โดยเรือดำน้ำได้ค้นพบมันในระดับความลึกราว สี่ กิโลเมตร นอกเกาะเนกเกอร์
ใกล้กับฮาวายนักวิทยาศาสตร์จากหน่วยงานบริหารมหาสมุทร
และชั้นบรรยากาศแห่งชาติของสหรัฐ
ผู้ที่ค้นพบหมึกตัวนี้ระบุว่าหมึกในทะเลลึกจะมีอยู่ สอง ประเภทด้วยกันนะครับ
หนึ่งก็คือประเภทที่มีครีบ ส่วนอีกประเภทจะไม่มีครีบและจะมีลักษณะผิวหนังบางกว่า
ซึ่งตัวที่พบล่าสุดนี้ก็นับเป็นหมึกประเภทไม่มีครีบ
ซึ่งอาศัยอยู่ในจุดที่ลึกที่สุดในมหาสมุทรนับตั้งแต่ที่เคยมีการบันทึกมาครับ